เปลือยกายขับรถชนแท็กซี่ย่านวังหิน

ถามตรงๆกับจอมขวัญวันนี้
ชี้ชัดๆไบโพล่าคืออะไร